นี่คือผู้ชายคนหนึ่งนะคะหนุ่มอายุยี่สิบเอ็ดปี

แล้วก็มีคนเข้ามาในบ้านเป็นวัยรุ่น

โอ้โหลุงเนี่ยบอกตกใจเลยค่ะแทบจะวิ่งหนีกันไม่ทันนะคะ
ตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองตรังคุณผู้ชมค่ะ
คือเขาไปตรวจสอบหลังจากได้รับแจ้งเหตุนะคะว่า
มีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่ที่บ้านริมถนนเรียบคลองชลประทาน
บ้านโคพลาค่ะอยู่ที่ตำบลโคกหล่อนะคะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยไปเจอค่ะเจอนายจักริดบัวบาน

ถูกยิงด้วยอาวุธปืนชนิดลูกโม่ไม่ทราบชนิดแล้วก็ขนาดนะคะ
เข้าที่บริเวณท้องด้านขวาหนึ่งนัดเนี่ย
ทะลุเลยอาการค่อนข้างสาหัสเลยทีเดียว
เจ้าหน้าที่รีบนำส่งโรงพยาบาลค่ะก็
ส่งเร่งด่วนเลยประถมพยาบาลเบื้องต้นกันก่อนนะคะ
ตรวจสอบไปดูในห้องนอน
ไม่ได้พบปลอกกระสุนปืนบนพื้นนะคะ
แต่ว่ามันมีเศษตะกัวกระสุนตกอยู่

ลุงของผู้บาดเจ็บชื่อว่านายอภิเชษบัวบาน

ลุงบอกก่อนเกิดเหตุเนี่ยหลานชายเนี่ยอายุยี่สิบเอ็ดปีคนนี้
นอนอยู่ในห้องนอน จู่ตอนนั้นเห็นเลย อืม

ก็ไม่ได้ทราบสียี่ห้อหรือว่าเลขทะเบียน
ไม่ได้จดอะไรไว้เลยมาจอดอยู่หน้าบ้าน
เห็นแล้วเดินตรงเข้าไปหาหลานชาย
ตอนนั้นลุงบอกได้ยินเสียงนะ
ได้ยินเสียงว่าทะเลาะกันสักประมาณยี่สิบนาที
จับใจความได้คล้ายว่าเหมือนมาทวงเงิน
แต่ไม่ได้รู้หรอกว่าเงินเนี่ยเท่าไหร่

ลุงบอกเสียงปืนดังขึ้นปั้งหนึ่งนัด
ตอนนั้นเนี่ยหลานเหมือนยังสามารถที่จะประคองตัวเองได้
วิ่งหนีออกมาค่ะแล้วก็ไปซ่อนตัวหลังบ้าน
กลายเป็นว่าคนร้ายมันก็วิ่งออกมาเหมือนกัน
แล้วขี่รถมอเตอร์ไซค์หลบหนีออกไปเลย

ตัวหลานชายเนี่ยคือพ่อกับแม่เขาเลิกกัน

ก็ยอมรับเอาตรงว่าหลานเสพยามาหลายปีแล้ว

แล้วก็เชื่อว่าไอ้เหตุการณ์เนี้ยอาจจะมาจากการที่หลานอะ
อาจจะไปค้างค่ายาเสพติดหรือเปล่า
แล้วก็โดนตามมาทวงเงินแบบนี้

ตำรวจค่ะสพเมืองตรังบอกว่า
เดี๋ยวตอนนี้ระดมกำลังติดตามตัวคนก่อเหตุก่อน
เพราะว่าโอ้โหทำกันแบบยิงกันในบ้านเลย

ต้องไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดค่ะ
จะจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีแน่นะคะ